คดีอุ้มฆ่าเผานั่งยางที่สุสานคนเก่ง
เพื่อจะเปรียบเทียบกับเศษกระดูกในสู่สารเผานั่งยาง ยี่สิบสาม จุด
เพื่อหาบ่อแสคนในครอบครัวที่สูญหายไปหรือไม่

ระบุครับว่ามีชายชะกันสามคน
ลักษณะคล้ายตำรวจอุ้มญาติหายไป
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้ตำรวจต้องสั่งรื้อแฟ้มคดีเก่าเพื่อขยายผลทางคดี
ส่วนภาพติดวิญญาณที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง
ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นเพียงชาวบ้าน
ที่เข้าไปดูเหตุการณ์เท่านั้นครับ
มีรถมิตซูไตตันสีดำมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็ลงมาสามคนแล้วก็หิ้วปีกแล้วก็ขึ้นรถไป
ก็ไปห้ามวิ่งไปห้ามว่าจะเอาไปไหน
เขาก็บอกว่าเออไปโรงพัก
นางสาวสวรรคโฆษมิตรอายุ สามสิบหก ปี
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่นายวีรศักดิ์ธรรมานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปีพี่ชาย
ถูกชายชะกันสามคนลักษณะคล้ายตำรวจ
เพราะพกวิทยุสื่อสารปืนและกุญแจมือ

ขึ้นรถพลิกอัพไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพัน
โดยบอกว่าจะนำตัวไปสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรศรีธาตุ
แต่เมื่อตามไปที่โรงพักกลับไม่พบ
ล่วงเลยมาถึงวันนี้ก็ยังไม่พบตัว
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับเศษกระดูก
สุสานเผานั่งยาง ยี่สิบสาม จุด
และร้องเรียนกับพลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี

เนื่องจากสงสัยว่าจะมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวพันธ
กับการหายตัวไปของพี่ชาย
พลตำรวจตรีพีรพงศ์สั่งให้พนักงานสอบสวน
หรือแฟ้มคดีเก่าและตรวจสอบว่ามีพยานเห็นเหตุการณ์
หรือไม่เพื่อขยายผลทางคดี
และหาตัวคนร้ายซึ่งหากมีข้อมูลที่ชัดเจน
จะให้ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอออกหมายจับข้อหา
ทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพแม้ไม่มีศพ
ก็สามารถดำเนินคดีได้ทันทีโดยไม่ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ขณะที่ญาติผู้สูญหายอีกรายเข้าแจ้งความจำนง
ขอตรวจดีเอ็นเอเทียบกับเศษกระดูกคดีสุสานเผานั่งยางด้วยเช่นกัน
ทำให้จนถึงขณะนี้มีผู้ขอตรวจแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
ซึ่งตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บ ดี เอ็น เอ จากกระพุ้งแก้ม
ของญาติที่เข้าแจ้งความและเตรียมส่งให้สถาบันนิติเวชเปรียบเทียบ
คาดว่าจะรู้ผลภายในสองสัปดาห์
ส่วนภาพถ่ายที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ
สุสานเผานั่งยางป่ากุจจับบ้านคำบอลเวียงชัย
ซึ่งสื่อมวลชนในพื้นที่ได้ถ่ายภาพไว้
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันแพร่หลาย
อาจเป็นวิญญาณของคนตายที่ปรากฏให้เห็น
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ล่าสุดการตรวจสอบจากผู้สื่อข่าวหลายสำนัก
เพื่อเปรียบเทียบหาคนสวมเสื้อเหลืองที่ปรากฏในภาพ
พบว่าเป็นเพียงชาวบ้านที่เข้าไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ขณะที่ความคืบหน้าของการหายตัวไปของนางบังออนทองอ่อน
นักธุรกิจเงินกู้ และนางกุหลาบอินศรีแม่ของแอร์โฮสเตส
ตำรวจยังเร่งเดินหน้าสืบสวนต่อไป
เบื้องต้นคาดว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการหายไปของเหยื่อทั้งหมดอาจเกี่ยวข้องกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน